ทวงเงินไหน หนึ่งพัน บาทของฉันว่าจะให้ไม่ให้ใช่ไหม
ไม่ให้ขี่รถจักรยานออกไป

และเอามีดไปปักคออดีตเมียตายคาวงหมูจุ่มฮะ
เสียงเรียกพี่หยก พี่หยกนี่คือเมียเก่าของคนก่อเหตุนะฮะ แล้วโดนเอามีดเนี่ยปักทิ่มตามร่างกายจนสิ้นลมคาวงหมูจุ่มตรงหน้าร้านขายของชำตรงจุดนี้ครับ คือ ประโยคสุดท้ายที่คุณหยกผู้ตายพูดหมดเลยว่าเนี่ยชอบทำร้ายร่างกาย ไม่ทันขาดคำเลยอะ อืม อย่านะอย่านะแต่เขาไม่หยุดนะฮะวงจรปิดหน้าร้านขายของ
คำครับในเคหะมหาชัยตัวเมืองสมุทรสาครประมาณสองทุ่มเมื่อวานนี้ครับค่ะในคงอายุสี่สิบเป็นผัวก่าวอ่าเลิกลากันกับพี่หยกก็กลายเป็นผัวก่าวเมียเก่ากันแล้วนะแยกทางกันแล้วเลิกกันแล้วในคงเนี่ยปั่นจักรยานมาจอดแล้วพยายามของเงินจากคุณหยกอดีตเมียนะฮะซึ่งคุณหยกเนี่ยเขานั่งกินหมูจุ

ไปฮะ โอ้โหสีหวานแต่ไม่เข้ากับพฤติกรรมเลยนะคะ โหดเหี้ยมมากนะครับ เพื่อนของคุณหยกครับคุณพลับพลึงบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย หยกกับคงเขาเลิกกันได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วแหละตอนอยู่ด้วยกันเคยมีปัญหากันขึ้นโรงพักแจ้งความกันมาแล้ว ก่อนเกิดเหตุเนี่ย ตัวเธอกับหยกและเพื่อนอีกห้าคนนั่งล้อมวงกินหมูจุ่มกันแล้วในคงเขาปั่นจักรยานวนมาดูรอบหนึ่ง รอบแรก
ปั่นออกไป ปั่นออกไปไหนรู้ไหมครับ มิ้นคุณผู้ชม ปั่นออกไปเพื่อไปร้าน ยี่สิบ บาทซื้อมีดที่คมกริบดูภาพมีดอีกครั้งหนึ่ง มีดจากร้าน ยี่สิบ บาท มีดปลอกผลไม้เนี่ยเพื่อเอามาก่อเหตุนะ ค่ะ
โอ้โห ปั่นมาดูดูเสร็จปั๊บปั่นออกไปร้านยี่สิบบาทซื้อมีด ภาพมีดขึ้นมาได้เลยนะฮะ นี่เล่มนี้ครับและกลับมาของใหม่อะ และรอบนี้มาเสร็จปุ๊บเดินเข้าไปประชิดตัวแล้วแทงเลยครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกคนช็อกมาก ตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะแทงเนี่ยคงถามกับหยกเรื่องเงิน แต่ว่าหยกบอกว่าไม่มีให้ คงก็เลยถามว่าไม่มีเงินแล้วมานั่งกินตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยตั้งวงกินกันเนี่ยก็ต้องใช้เงิน เห็นท่าไม่ดีก็เลยออกหน้าบอกไปว่าเออพี่เลี้ยงเองไม่ได้มีใครเขาต้องจ่ายเงิอืม นพี่เป็นคนเลี้ยงเดี๋ยวก็เนี่ยเซ็นกับร้านเขาไว้เดี๋ยวก็มาจ่ายตอนสิ้นเดือนแล้วทั้งคู่ก็เถียงกันอยู่อีก
จากนั้นในคงเนี่ยเข้าไปทำร้ายหยกจนตายต่อหน้าต่อตาเพื่อนพี่น้องที่ร่วมวงหมูจุ่มฮะ ในคงนั้นสุดท้ายตำรวจตามไปจับตัวได้ เขาให้การสั้นๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมมิ้น โกรธและแค้นที่หยกหนีไปมีแฟนใหม่ และไม่ยอมให้เงินเขาตอนที่คค่ะ อืม บกันเขาหาเงินได้เท่าไหร่ก็ให้หยกเป็นคนเก็บเงินทั้งหมดบวกกับว่าก่อนก่อ

คุยกับคนที่นั่งกินหมูจุ่มเมียเก่าคุณหยกนั่งอยู่ในวงนั้น คุยกันได้แป๊บหนึ่งอะสองทุ่มสองนาทีปั่นจักรยานออกมาจากซอยหกทับสามแล้วเข้าซอยหกทับสองไปอย่างช้าๆครับนี่ฮะปั่นไปแล้วอะถ้าดูไม่ทันให้ดูอีกครั้งหนึ่ง จะมีคุณลุงนั่งพัดอยู่ที่หน้าตรงนี้ด้วยนะฮะหน้าบ้านเนี่ยเขาปั่นไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ปั่นเสร็จ
แล้วคราวนี้คือคงจะไปซื้อมีดมาแล้วอะ มีดเล่มหนึ่งเงินพันหนึ่งกับชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ย ทำไมเขาถึงกล้าแลกแบบนี้เนี่ย ปั่นรอบนี้คือกลับเข้าไปก่อเหตุครับวงจรปิดอีกตัวหนึ่งในคงหลังจากก่อเหตุ เขาเดินออกมาแล้วปั่นจักรยานออกไปช้าๆเหมือนไม่ได้ร้อนรนอะไรเลยครับเห็นไหมฮะนี่แทงแล้วนะนี่คือตอนแทงแล้วนะฮะ แค่ะ อืม ทงเสร็จเดินออกไปจากวง กลับไปที่จักรยานสีชมพู
แล้วก็ปั่นไปช้าๆคือตั้งแต่ตอนก่อนก่อเหตุ หลังก่อเหตุ เขาใจเย็นมาก ไม่ร้อนรนอะไรเลยฮะทั้งๆที่นั่นคือเมียเก่าร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมานะเนี่ย อีกคลิปหนึ่งเป็นจังหวะที่เพื่อนบ้านซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพยายามปั๊มหัวใจครับพยายามปั๊มหัวค่ะ ใจอยู่ประมาณสักห้านาที แต่ยื้อชีวิตไว้ไม่ได้ฮะ เนี่ยครับ คลิปนี้คนเริ่มมากันแล้วแล้วก็ช่วยกันปั๊มหัวใจ
คือทุกคนก็ยังช็อกอยู่นะตกใจด้วยกลัวด้วยเสียใจด้วยนะครับ สอบถามเจ้าของร้านจิ้มจุ่มบอกว่าปกติแล้วเนี่ยหยกกับเพื่อนชอบมานั่งกินหมูจุ่มที่ร้านอยู่บ่อยๆแล้วเมื่อ วานตอนที่นั่ง กิน นายคง ก็มาทวงเงิน พอทวงไม่ ได้ ปั่นจักรยานออกไปแล้ววนกลับ มาเถียง กันอี กรอบหนึ่ง กับหยก ตอนนั้นไม่มีใครเห็น ก็ประมาณทุ่มกว่าๆครับเขาก็ เริ่มมานั่ง กินกันแล้ว ก็ซื้อของ กลับ ก็ กินได้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงกว่านี่แหละตก

คืนในคง สอง พันแล้วก็ได้ กลับมาแค่พัน เดียว เท่านั้น ในคงก็ คงจะ ฝังใจว่า อ่าแล้วอีก หนึ่ง พันล่ะ ทำไมไม่ให้ ที่ผ่านมาเนี่ยป้าสร้อยบอกว่าเตือนหยกตลอดให้ระวังนะ ระวังในคงเขา นะ เพราะเขา เคยขู่เอา ไว้ว่าจะ ฆ่า คนใกล้ชิดนผัว เมียอยู่ด้วยกันใช่ไหม แล้วทีนี้ผัว ก็ให้เมียเก็บบัตร เอ ที เอ็ม แล้วทีนี้เมียทิ้ง เมีย ทิ้งผัวแล้วแต่ว่า ไงทีนี้ป้า อย่ามานะ แถวนี้ อย่า มานะ มึงตายแน่ มึงตาย เตือนอย่างนี้ ทุก ครั้งแต่ มันโหะครับมิ้นคุณผู้ชม ที่ รู้จัก ทั้งสองคนเนี่ยบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยพอรู้ข่าวว่าคงกับหยกเลิกกันเขาเคยไปแซวด้วยนะ
รู้ได้ไง อย่า มารู้มาก เดี๋ยวจะโดนก่อนหน้า นี้อย่างที่บอกนะครับว่า เรื่องของเรื่องผัว เมียอยู่ด้วย กันใช่ไหม แล้วทีเนี้ยผัว เมีย อุ้ย
ประโยคนี้ป้าสร้อยก็อึ้งนะฮะ เอ๊ะทำไมพูดแบบนี้ กินเสร็จปั่นจักรยานออกไป
และยังไม่ได้จ่ายตังค่าข้าวด้วยนะครับแล้วปั่นกลับมาบอกว่าป้า
หยกไม่มีเงินให้แล้วก็จะคว้ามีดจากร้านป้า
แต่ว่าป้าแย่งคืนมาได้ลองฟังฮะ
เอามือมาล้วงเอามีดป้าไอ้เล่มนี้เนี่ย ป้าก็ลุกขึ้นไปปัดมือมัน
แล้วป้าก็เอามีดมา แต่มันไม่ได้มีดไปเฮ้ย
มึงมามีดกูไม่ไปไม่ได้นะเดี๋ยวเขาก็จะหาว่ากูสวมรู้ร่วมคิดกับมึง
ไม่ได้ไม่ได้เราก็ว่างั้นถ้ามึงอยากฆ่ามันมึงก็ไปหาเอา
เราก็ว่างี้ใช่ไหมเออมันก็ไปมันไปซื้อร้านนี้ร้านยี่สิบเขาบอกมันซื้อแค่สิบบาทเองนี่
ซื้อมาปุ๊บ ก็ไปแทงเลย
บอกพอแทงเสร็จแล้วมันก็โยนมิดไปตรงนั้นมันบอกป้า
มันขี่รถมาตรงนี้ขี่มาอีกมันบอกว่าป้าหยกตายแล้ว
คือตอนนั้นน่ะสีหน้าหรืออาการนะคือกำลังแผล
ขณะที่น้าสาวของผู้ตายบอกว่าเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เด็ก
กระทั่งหลานมีครอบครัวมีลูกสาวหนึ่งคน
ญาติที่สุพรรณบุรีดูแลอยู่ตอนนี้นะครับ
จากนั้นตัวของน้าแล้วก็หยกไม่ได้เจอกัน
จนกระทั่งมารู้ว่าหยกมีครอบครัวใหม่เมื่อเดือนก่อน
กก็ส่งข้อความมาบอกว่าถูกผัวทำร้ายแจ้งความไว้แล้ว
แล้วก็โชว์ข้อความเป็นหลักฐานเด็ดครับ
ที่หลานสาวส่งมาขอยืมเงิน
แล้วก็ยังเปิดโทรศัพท์ของหยกที่มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยนะฮะ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ
เนี่ยฮะ คือสิ่งที่น้าเนี่ยเปิดให้ทีมข่าวของเราดู
คือจับโทรศัพท์มันก็ใจวิวนะ
มีโพสต์ที่หลานสาวเคยโพสต์ตัดเพาะชีวิต
ส่วนกับคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็บอกเลยว่า
ให้เป็นไปตามกฎหมายหลังจากที่ก่อนหน้านี้หลานเคยบอก
เครียดโว้ยตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่ารักเราจริงเลยสักคน
ทำไมต้องมาเจออะไรแย่ๆแบบนี้ด้วย
ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วอยากตาย
แต่ก็ไม่คิดนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะถูกทำร้าย
โดยคนที่เคยรักรุนแรงแบบนี้ฮะ
เป็นเวรเป็นกรรมอะไรกันมาก็ไม่รู้นะเออก็เอาหัวตีแหละแต่กฎหมายก็คือกฎหมายอะ อืมใช่ใช่มัน
ให้หมดกันไปชาติเนี้ย อยากบอกอะไรพี่หยกไหมแกก็มีลูกนะ ก็ให้มันไปสบายนะ ไปอยู่ภพภูมิที่ดีแล้วกันมัน ถึงมันอยู่อะเราเลี้ยงแต่เขาไม่ได้เลี้ยงเอออันนี้ก็มันเรื่องนึงใช่ป่ะ หมดเวรแล้ว
ในขณะที่เพื่อนของผู้ตายและอยู่ในเหตุการณ์

เพราะไม่คิดไงว่าในคงจะมาก่อเหตุแบบนี้
ก็เห็นเขามาแบบนิ่งเรียบ
อ้อมไปประชิดตัวแล้วก็แทงไม่ยั้งเลยฮะ
แล้วก็มานั่งยืนกอดอกกอดอกแล้วก็ยืน เย็นชา แบบพูดนิ่ม
ไม่ออกแบบกระพวกกระพาไม่ว่ากูมึงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงตายไม่ได้
ขู่นะคะไม่มีคำว่าขู่มีแต่คำเดียวว่าถ้าวันนี้เงินพันหนึ่ง
ไม่ให้กูอะชีวิตมึงจบแค่นี้เขาพูดแค่นี้แหละ
แค่พูดคำนี้เขาก็ลงจักรยานแล้วเขาก็ดิ่งไปหาคนชื่อหยกเลย
ค่ะแล้วก็แล้วมีดมาจากเห็นเสียบเสียบเสียบเสียบแบบเสียบไม่ย้ำ
อะค่ะนั่นแหละแล้วก็เดินออกไปใช่เสียบอ่าแล้วแบบหยกแบบนิ่งแล้วอะ
ตกเก้าอี้แล้วอะก็เลยออกไปแล้วปั่นจักรยานออกแบบหน้าตาเฉยไม่รีบไม่ร้อน
นั่นเอง ออกไปอย่างไม่รีบไม่ร้อนหน้าตาเฉยเลยครับ
เพราะเงิน หนึ่งพัน บาท ที่เคยให้บัตร เอ ที เอ็ม กับอดีตเมียเอาไว้
แล้วพอจะมาทวงคืนที่เหลืออีกหนึ่งพันไม่ได้ก่อเหตุแบบนี้
ในคงถูกตำรวจคุมตัวไว้ที่สพเมืองสมุทรสาครนะครับ
ฟ้องศาลฝากขังสารจังหวัดสมุทรสาครในวันพรุ่งนี้
ข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายครับ